กลับมาอยู่กับข่าวเย็นไทยรัฐติดตามอาการอาภาษณ์ของครูบาบุญชุ่มค่ะ
คุณผู้ชมค่ะครูบาบุญชุ่มมีอาการอาภาษณ์กระทันหันนะคะ
จึงได้มีการเปลี่ยนกำหนดการเดินทางและข้ามแดนเข้าประเทศไทย
บินด่วนมารักษาตัวที่โรงพยาบาลในกรุงเทพมหานครค่ะ
ครูบาบุญชุ่มยานสังวโรอรัญวาศรีภิกขุ พระเกจิชื่อดังในรัฐฉานประเทศเมียนมา
มีอาการอาภาษณ์กระทันหันค่ะลูกศิษย์จึงนิมนต์จากวัดพระธาตุดอนเรืองเมืองพล
จังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาซึ่ง ก็ได้มีการนิมนต์มาเพื่อเข้ารักษาอาการอาพาธในฝั่งไทยนะคะ
เป็นการเดินทางด้วยรถยนต์เข้าสู่ไทยผ่านทางจุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพไทยเมียนมา
ข้ามลำน้ำสายแห่งที่สองอำเภอแม่สายช่วงเย็นวันที่สิบที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็เข้ารักษาเบื้องต้นที่โรงพยาบาลเอกชนในอำเภอเมือง และในช่วงกลางดึกก็ได้นั่งเครื่องบินจากท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย
เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครค่ะ ครับ
ซึ่งทางลูกศิษย์นั้นยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดอาการอาพาธเนื่องจากไม่ต้องการให้ใครรบกวนท่านระหว่างรักษาตัวนะคะ
และล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายสามโมงที่ผ่านมาค่ะทางมูลนิธิดอยเวียงแก้วอำเภอเชียงแสนได้ออกประกาศนะคะ
ใจความส่วนหนึ่งก็คือว่าหลังออกจากถ้ำแพทย์ตรวจธาตุขันทุกระบบแล้วครูบาบุญชุ่มปฏิบัติศาสนกิจทันที
และต่อเนื่องทุกวันทั้งในเมืองแก๊สและหัวเมืองอย่างน้อย สิบเอ็ด เมือง ไม่นับรวมชุมชนระหว่างทางผ่าน
รวมทั้งพิธียกฉัตรเจดีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเมืองหางเดิม มีผู้ศรัทธาไปสักการะจำนวนมาก
กระทั่งกลับวัดพระธาตุดอนเรืองและวันรุ่งขึ้นวันที่เก้าสิงหาคมมีอาการอาพาธ
จึงได้บินด่วนมารักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครเมื่อประมาณเที่ยงคืนนะคะ
ซึ่งในอดีตครูบาบุญชุ่มท่านเคยอาพาธด้วยโรคมาลาเรียขึ้นสมองมาก่อนนะคะ
และถ้าเราติดตาม ข่าวของท่านนะคะครูบาบุญชุ่มท่านได้ปิดวาจาและเข้าปฏิบัติธรรมณถ้ำเมืองแก๊ส
จังหวัดเมืองศาสตร์ประเทศเมียนมาตั้งแต่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้า ครับ
ครบ สาม ปี สาม เดือน สาม วัน เมื่อต้นเดือนสิงหาคมค่ะ